ว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่าสัตว์ที่มาให้โชคให้ลา
คืออย่างนี้มีหนุ่มคนนึงเขาบอกว่าเมียเขาเนี่ย

เออ
เอาแย่แย่แย่ตรงนั้นอะแย่ตรงนั้นก็จับหางมันได้แล้ว หัวยังอยู่
เอามาให้ดูกันชัดเลยนะ
เขาว่ากันว่าจริงมันเหมือนเป็นลางดีว่าจะมีโชคสองชั้น
แต่คุณดูนะคือเขาบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวตะกรวดนะคะ
คือจะบอกว่าตะกรวดตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนี้มันมีหลากหลายสายพันธุ์นิดนึง
ดิฉันก็ไม่สามารถจำแนกได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าเป็นตะกรวดหรือว่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะคะ
แต่เขาว่ากันว่านี่คือตะกรวดนะใช้เวลาในการจับอยู่ร่วมชั่วโมงเหมือนกัน
คือตอนแรกเนี่ยมุดเข้าไปแล้วก็จะจับออกมาไม่ได้นะคะต้องเอายกรถขึ้นไปอะ
คือเขาบอกว่าเรียกรถยกมาช่วยยกให้มันขึ้นไปนิดนึง
เพื่อที่จะได้สามารถดึงตะกรวดออกมาได้ไม่งั้นคือเข้าไปไม่ได้ใต้ท้องรถ

และความยาวของเจ้าน้องกวดตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร น้ำหนัก โอ้โห

เหตุเกิดในหมู่บ้านทาดาตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
รถคันนี้นะคะเป็นของคุณป้อคุณป้อบอกว่าตื่นมาช่วงใกล้เที่ยง
ได้ยินเสียงอะไรรู้ไหมอะไรหมาหมาเห่า
แล้วก็จ้องไปใต้ท้องรถคุณนึกออกไหมหมาเห่าไปใต้ท้องรถเห่าอยู่นั่นแหละ
เขาเลยออกมาดูเอ้ยอะไรเห่าอะไรเห็นหางตะกรวดแว๊บตอนแรกตกใจนะ
คิดว่าเป็นหางูก็ชวนให้คิดจินตนาการ
หางแว๊บอะนึกว่าหางงูเอาไม้มาเขียถึงรู้ว่าโอ้โหไม่ใช่งูจ้ะ
น้องคือตะกรวดนะคะก็เคาะรถเลยเคาะเคาะให้ออกก็ไม่ออก
ทำยังไงก็ไม่ออกตามพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่า
นี่เห็นไหมมาช่วยกันส่วนตัวเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเป็นลางดี
คุณดูคุณแยกออกไหมคุณชนะว่านี่ตะกรวดหรือหรืออะไร
ผมแยกไม่ออกเท่าที่เห็นอย่างนี้มันก็คล้ายกันหมดอะนะ

แต่ส่วนใหญ่ถ้าเจอแล้วเราก็ต้องไล่มันดี
อย่าไปทำร้ายมันใช่สงสารมันใช่ไหมคุณก็ไล่ยังไงอะไล่ดี
กว่านี้ คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ เพราะความที่ว่าเราสายพันธุ์เดียวกัน คือพูดกับเขาดี อ๋อไม่ใช้ไม่ใช้กำลัง คือถ้อยที

ถ้าเกิดว่าเจอตะกรวดตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนี้
ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมหลายคนนึกถึงคุณชนะ

มีคนมาพูดกับผมแบบนี้จริง

นึกถึงคุณชนะเลยค่ะ เจอหน้าเราก็

โอ้โหดูข่าวเป็นประจำแล้วชอบมากดูตลอดข่าว

ตัวเงินตัวทองค่ะเวลาเจอข่าวตัวเงินตัวทองทีไร
คิดถึงหน้าคุณชนะทุกที

คุณค่ะ แล้วก็กลับบ้านนอนคิด
ไม่แปลกใจหรอกแหละ
อันนี้เขาว่ากันว่าเป็นเรื่องของโชคสองชั้น

น่าคิดเหมือนกันนะคะ